อยากมาทำงานการเมืองมาเล่นการเมือง
หรือจะไปถึงเป็นแกนนำรัฐบาลจะเป็นนายกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
ใช่หรือเปล่า แยกเป็นสองเรื่องนะคะ อืม
มาตั้งแต่ วันที่อิงจำความได้
อยากให้พ่อกลับบ้านทุกวันนะคะ ตั้งแต่วันที่พ่อออก

ตั้งแต่ปีสี่เก้า ลูกสาวคนเล็ก นี่เราไม่พูดถึงคนโตคนกลาง
พูดแค่ตัวเรา เราอยากให้พ่อกลับบ้านทุกวัน อืม
อิงพูดทุกครั้ง อิงอวยพรพ่อทุกรอบ ปีหน้าจัดวันเกิดที่บ้านเรานะ
พูดทุกรอบ พูดทุกปีค่ะปีหน้าจัดวันเกิดที่บ้านเรานะ
ตั้งแต่ปีสี่เก้าพูดอย่างนี้ทุกปี ทุกปีค่ะ มันคือความหวังใช่ไหมคะ
นั่นคือสิ่งที่ทำให้เราครอบครัวอยู่ได้ เพราะเราก็มีความหวัง
คุณพูดอย่างนี้กับคุณพ่อมาสิบจะยี่สิบปีแล้ว ใช่ค่ะพูดทุกปี
ไม่เคยพูดเลยว่าปีหน้าจะโอกาสน้อยลง พูดว่าเป็นมากขึ้นทุกปี
อันนี้คือใน sense ของครอบครัว ใน sense ของ ของคนที่เรารักที่สุด นะคะ อืม
มันเป็นแบบนี้ แต่ในเซนส์ของการเมือง วันนี้ปัญหานี้ที่อิงคิด
ความรู้สึกนี้ที่อิงแบกไว้ว่าอิงอยากให้พ่อกลับบ้านทุกวัน
การเมืองประเทศวันนี้ปัญหาคือปากท้อง ปัญหาคือพี่น้อง
ยากจนไม่มีหนทาง ที่จะทำให้เศรษฐกิจทำให้ชีวิตตัวเอง
มีตังค์ในกระเป๋าเพิ่มขึ้น มันตันไปหมดแล้วหนี้สินมันท่วมท้นไปหมดแล้ว อืม
นี่คือสิ่งที่ต้องแก้ค่ะ อืม เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่อง
ทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง